มันเห็นจากคน เมื่อสิบวันที่แล้วยังไม่มีใครมาเอา
ไม่มีใครเสียชีวิตตรงข้างถนนหรือบนถนน
แต่สามสองสามวันที่ผ่านมามันมีอะ อืมแล้วก็อย่างเมื่อก่อนที่ที่มีการเรียกร้องให้คอเอาผมก็เข้าใจนะวันนั้นที่ผมผมนั่งดูอยู่
มันเปรียบเสมือนกับมีคนกำลังจะจมน้ำตาย
แล้วเขาแล้วเขาเห็นคนที่เขารู้สึกว่าเขารู้จักเขาเขาใกล้ชิดน่ะ
แล้วเขาบอกช่วยเขาหน่อยได้ไหม
แต่ผมเชื่อนะคนที่กำลังจะจมน้ำเขาอาจจะคิดในใจว่า
โอเคคุณคงว่ายน้ำไม่เป็นหรอกคุณคงช่วยฉันไม่ได้หรอก
คุณคงจะแบบใส่รองเท้าอยู่คุณใส่เสื้อผ้าที่หนักอยู่

แต่ขอแค่คุณหันไปบอกคนอื่นได้ไหมว่าเฮ้ยมีคนกำลังตกน้ำ

ความรู้สึกของพวกเขาคือเขาแค่นั้นเอง
แค่เป็นกระบอกเสียงให้เขาหน่อยว่ามีคนกำลังจะจมน้ำตายนะ
เท่านั้นคุณไม่จำเป็นต้องโดดลงไปก็ได้
เพราะคุณอาจจะว่ายน้ำไม่เป็นคุณอาจจะแบบใส่เสื้อผ้า
คุณอาจจะใส่กางเกงยีนใส่รองเท้าที่มันหนักคุณโดดไม่ได้ไง
แต่เขาแค่รู้สึกว่าแค่คุณหันไปสะกิดตรงข้าง

แค่นั้นเองความรู้สึกที่เขาต้องการว่า
นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเรียกร้อง
ว่ามีใครช่วยเขาได้บ้าง เท่านั้นเอง

ผมไม่รู้ผมคิดผิดหรือคิดถูกนะผมต้องขออภัยนะครับ

บางทีมันก็มีแบบต่างความคิดเห็นกันไป
แต่จริงที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นดาราพูดอะไร

ประชาชนก็เห็นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ

เขาก็อยากจะพูดเองแต่อย่างที่บอกไป
เสียงของเขาอาจจะไม่ดังเท่ากับเสียงของดารา

ก็อย่างที่พูดเน้นไปเสมอว่า

วันนี้ถ้าสมมุติเรามีประโยชน์เสียงเรามีประโยชน์

มันมีประโยชน์เราก็ทำดีกว่าไหม
ถ้าเศรษฐกิจมันยิ่งพังพังพังพังไป